รวมไปถึงคณะสงฆ์ด้วยไปตามหารอยพระพุทธบาทค่ะ โอ้
มากันที่นี่นะคะแต่อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับการเดินทางนะ
ต้องนั่งรถไปในป่าก่อนแล้วก็ต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะ
ถึงจะไปถึงตาดหินหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ่อเย็น
ซึ่งอยู่ในป่าห้วยน้ำพานเขตป่าชุมชนบ้านกวางใหม่ถาวร
เป็นจุดที่คนรุ่นเก่าคนโบราณเขาเล่าว่าตรงนี้คือตำนานสืบทอดเลยนะ
เขาบอกว่าตรงนี้คือจุดที่พบรอยพระพุทธบาทปรากฏอยู่
และพอเดินมาถึงสรุปว่านี่นี่เจอจริงค่ะ
แล้วพบว่าบนตาดหินมีลักษณะของรอยยุบในหิน
คล้ายกับรอยเท้าด้านซ้ายของคน

กว้างสามสิบเก้าเซนติเมตรคือจะเป็นคนจริงก็คงจะไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ซึ่งพระอาจารย์กฤษกรท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตามคำบอกเล่าเนี่ยมีถ้าเกิดหากมีรอยเท้าอยู่บนที่ราบ
แล้วราบเรียบเสมอกันปรากฏอยู่ที่ไหน
นั่นแหละคือรอยพระพุทธบาทหรือรอยเท้าพระพุทธเจ้า
แต่ว่าหลังจากนี้นะเดี๋ยวทางคณะสงฆ์
จะปรึกษาคณะกรรมการตำบลบ้านกวาง
ฝ่ายปกครองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อจะดำเนินการดูกันอีกที
ว่าจะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาต่อไปหรือไม่อย่างไรนะคะ